ไปหยิบจับลองเครื่องสำอาง
แต่ไม่ซื้อนะ แต่หนีบไป อืม

เป็นคลิปขโมยที่ชาวเน็ตที่เมืองกาญจนบุรีเนี่ย
เขามีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
หาตัวขโมยสาวรายนี้

ทำทีเข้ามาลองเครื่องสำอางภายในร้าน

โอ้โหมือไวรีบหยิบเครื่องสำอาง
หนีบติดซอกแขนเดินหนีออกไปทันทีนะครับ
เดี๋ยวดูจังหวะมองซ้ายมองขวาอยู่
เขาเทสก่อนไงเนี่ยเอามาลองสีที่มือ
เอ๊ะมันโอเคหรือยังเนี่ยไปแล้วเห็นไหมเอากระเป๋าปิดอยู่
หนีไปแล้วนะฮะนี่แหละครับแล้วก็ใช้กระเป๋าบังสายตา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้างดังของกาญจนบุรี
เจ้าของคลิปโพสต์ว่าเอ๊ญาติใครแจ้งทีค่ะ

หมายถึงพนักงานร้านนะนะ โดนหักเงิน่ ค่ะอยากได้ก็ควรซื้อ ใช
ไม่ใช่ขโมยโตกันแล้วทำอะไรอายสังคมบ้างนะครับ
และหากไม่กลับมาจ่ายค่าสินค้าทางร้าน
จะแจ้งความดำเนินคดีไปเจอกันที่โรงพักต่อไปนะครับ
ตลก ขึ้นเฮดไลน์ข่าวเมื่อกี้ผู้หญิงไม่หยุดสวย